ขอบคุณคุณคุปตนันนะครับ ส่วนพายุไต้ฝุ่นไหหม่าที่ได้เข้าไปพัดถล่มทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ตอนนี้ทำให้มีประชาชนเสียชีวิตไปแล้ว สิบสอง คนนะครับ
แล้วก็ส่งผลกระทบกับประชาชนอีก แปดหมื่น คน ในขณะที่ฮ่องกงตอนนี้เตรียมพร้อมรับมือกับพายุไต้ฝุ่นลูกนี้แล้วครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือบรรยากาศริมชายฝั่งของฮ่องกงนะครับที่ตอนนี้ท้องทะเลเริ่มมีคลื่นสูงเพราะอิทธิพลของไต้ฝุ่นไหหม่าที่พัดเข้าใกล้ฮ่องกง
ซึ่งก็ทำให้มีประชาชนบางส่วนนะครับถือโอกาสนี้นำกระดานโต้คลื่นไปโต้คลื่นในทะเลอย่างสนุกสนาน
แม้ทางการจะออกประกาศเตือนให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้าน และขอให้อยู่ห่างจากทะเลก็ตามนะครับ
โดยทางการฮ่องกงยังระบุด้วยว่าพายุลูกนี้อาจจะทำให้เกิดลมแรงประมาณ หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือ
ซึ่งล่าสุดหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนหลายแห่งปิดทำการ เช่นเดียวกับสนามบินฮ่องกงที่ได้ประกาศแล้วว่าเที่ยวบินเกือบ เจ็ดร้อย เที่ยว อาจจะต้องล่าช้าหรือว่าถูกยกเลิกเนื่องจากอิทธิพลของพายุลูกนี้
ก่อนหน้านี้ไต้ฝุ่นไหหม่าได้พัดถล่มพื้นที่ทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์มีรายงานผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย สิบสอง คนนะครับและมีประชาชนกว่า หมื่นแปดพัน ครัวเรือน รวม แปดหมื่น คนได้รับผลกระทบ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หกพัน คนครับ